มากกว่านี้อีกคุณผู้ชมตามพาดหัวข่าวข้างหลังลุงตู่ฉุดใช่ไหมฮะ
ลุงตู่ฉุนใช่ไหมฮะแต่พี่เอกชัยศรีวิชัยครับเขาก็ฉุนเหมือนกันแหละนะ
ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าบุญรอบศรีวิชัยเป็นชื่อคุณแม่เขาแต่ว่าคุณเอกชัยเขาก็ใช้โพสต์เองแหละ
ที่ผ่านมาก็โพสต์เรื่องการเมืองบ่อยล่าสุดอัดคลิปแสดงความในใจออกมาเป็นภาษาใต้แบบฟาดฟาดจุกๆหน่อย
ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ประมาณว่าผมขอแปลเป็นภาษากลางให้ฟังเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เอกชัยด้วย
ประมาณว่าคนรอบตัวท่านนายกเนี่ยเอาแต่ประจบประแจงไม่ได้ดูในโซเชียลไปเตือนไปบอกท่านบ้างเหรอว่าชาวบ้านชาวช่องเขาว่าอย่างไงกัน
คนตายวันหนึ่งสี่สิบห้าสิบคนทำไมบริหารจัดการเป็นแบบนี้นะฮะทุกครั้งที่ท่านออกมาท่านก็เอาแต่โทษคนอื่นแต่ว่าไม่โทษตัวเอง
ไปฟังต้นฉบับว่าพี่เอกเขาว่ายังไงฮะ
ประชาชน เดือดร้อนเสี่ยงรองกันทางประเทศขนาดที่นายกยัง

คือแกเป็นอะไรไหมนายกคนนี้กูอยากรู้จริงๆ
วิธีการจัดการวิธีการดูแลประชาชน มันควรจะดีว่านี้ไหม
ซึ่งไม่ใช่โทษตัวเองนะโทษแต่คนอื่นพี่ โทษคนนั้นโทษคนนี้
โทษไอ้โน่โทษไอ้นี่โทษไม่เคยโทษตัวเองเลย
ซึ่งแกก็พูดว่าแกเหนื่อยเหนื่อยอะเหนื่อยแล้วแต่ไม่ออกเลย
ไม่ใช่ใครหาห้าม อืม เหนื่อยเหรอใส่ไม่ออกล่ะ
ไม่ต้องแปลเลยนะ ฟัง แล้วรู้สึก เออ อ่า เหนื่อยทำไมไม่ออกล่ะเออ คือเหนื่อยแล้วก็ออกไปสิ
เป็นอะไรมากป่ะนายกคนนี้ อันนี้แปลถูกไหม ใช่ อีกประเด็นหนึ่ง
พี่ เอกชัย เนี่ยที่ พี่ต้นพูดถูกค่ะแปลถูก คือแกเป็นอะไรไหมนายกคนนี้กูอยากรู้จริงๆปิด
อีกประเด็นหนึ่งที่คุณเอกชัยพูดเนี่ยนะ คือเรียกร้องไปถึงพรรคประชาธิปัตย์เลยนะ
พักร่วมรัฐบาล บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ ก็ เหมือนกันซึ่งไม่ใช่โทษตัวเองนะโทษ แต่ค
คุณก็เห็นอยู่ว่าสังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์ยังไง อืม
ทำไมคุณยังไปอยู่ร่วมรัฐบาลได้ ไม่พลื้อ ไม่พลื้อไม่พลื้อ
เขาอยู่ได้อะ เขาอยู่ได้ก็อยู่ไป นะ เออ ประเด็นคือคนรอบรอบอะ
สะกิดหน่อย บอกหน่อยว่าสังคมประชาชนเขาเขารู้สึกยังไงกันในโซเชียล
เต็มไปหมดอะไรประมาณนี้ น่า เขาไม่ได้ออกมาทุกวันนะพี่เอกเนี่ย ใช่
ฉะนั้นการออกเนี่ยมันสำคัญนะ ใช่แกไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของการเมืองนะ
ปกติแล้วเราเนี่ยคนใต้ด้วยกันเนี่ยคือจะรู้ว่าเขาก็จะมีความชอบในพักพักหนึ่ง
พูดตรงนะไม่ค่อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบนี้นะคะ
คือตอนนี้ไม่ต้องถามแล้วว่าได้ยินเสียงร้องไห้ของคนไทยไหมต้องถามใหม่ค่ะ
ว่ารู้สึกอะไรกับเสียงร้องไห้ของคนไทยไหม ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความรู้สึกคอเอากับเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
อีกหนึ่งคนที่มีความเคลื่อนไหวคุณแท็กพระรันยูแต่ว่าก็เล่นเอาหลายคนก็ฮา เหมือนกันแหละนายกรัฐมนตรี
ด้วย ครม ทั้งคณะ ตัดสินใจ ร่วมสู้ไปกับ พี่น้องประชาชนที่ ลำบาก จากเหตุการณ์ โควิด จริงคุณแท็กเขาอัดคลิปนี้ลงติ๊กต็อก ประมาณว่า ฟัง มีข่าวข่าว หนึ่ง ว่าประมาณ ว่า
คอรมอกับนายกจะ สละเงิน เดือนสามเดือน เอา ไปเข้า กองทุนช่วย เหลือเยียวยาโควิด ด้วย การไม่ รับเงิน เดือนเป็นเวลา สามเดือนเริ่มตั้งแต่ มิถุนายนนี้ เป็นต้น
แต่ ตอนจบ เออ มันหนังคนละ ม้วนแฮะ เอาไปฟัง ไปดูหน่อยฮะ เงินทั้งหมดทั้งของนายกและครม. มอบให้กับกองทุนโควิด สิบเก
เพื่อช่วยเหลือนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยครม.ทั้งคณะตัดสินใจ
ร่วมสู้ไปกับพี่น้องประชาชนที่ลำบากจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า
ด้วยการไม่รับเงินเดือนเป็นเวลาสามเดือน
เริ่มตั้งแต่มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
เงินทั้งหมดทั้งของนายกและครม.มอบให้กับกองทุนโควิด สิบเก้า

ท่านบอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่ออยากจะให้ประชาชนเห็นว่า
เราจะสู้ไปด้วยกันไปพร้อมกันทั้งประเทศ
โดยที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มาเลเซีย เงิบฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่มาเลเซียครับ นายก รัฐมนตรี พร้อมด้วยครมทั้งคณะตัดสินใจ
ประเทศไทยอ๋อไม่ใช่นะ ที่ลำบากจากเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ด้วย การ ไม่ รับเงิน เป็นเวลา สามเดือน เริ่มตั้งแต่มิถุนายนนี้เป็นต้นไป เงิน ทั้งหมดทั้งข องนายกและ ครม. นี่นี่เห็นไหมอุตส่าห์แบบดีใจพี่ แท็ก โอ้ เออ นายกสุดยอด เด็ด ว่ะเฮ้ยสุดยอดเกิด ขึ้นที่ มาเลเซียครับไม่รู้ ว่าต้องการจะ ส่งสัญญาณหรือ เปล่าว่าเอ อ เอ่อ ครม.ของ ไทยควร จะทำแบบนี้ ไหม สละ เงินเดือน สามเดือนเข้ากองทุนไปช่วยเหลือประชาชนดีไหมอะไรแบบนี้อะอัน นี้ก็เป็นคลิปของคุณแท็กก็เลยเอามาให้ดูกันนะฮะมอบให้กับ กองทุนโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนต่อไป ท่านบอกว่าที่ทำแบบนี้เ พื่อ อยากจะให้ประชาชน เห็นว่าเราจะอืม

เขาเพิ่งศักดิ์มา เขาเพิ่งศักดิ์มา

พี่แท็กยังหงายเลยพี่เอกยังฉุนเลย